ของคุณแตงโมเนี่ยนะคะวันนี้มันมีประเด็นใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกคุณนัทพงศ์ค่ะ
คือจากคลิปสุดท้ายของคุณแตงโมที่ก่อนหน้านี้เราได้ มีการแชร์กันออกไปเนี่ย
ในคลิปนี้เนี่ยเปิดเพลงที่คุณแตงโมร้องแล้วก็จะมีภาพของคุณแตงโมเห็นเงา
แล้วมันจะมีเสียงแทรก มีเสียงแทรกเล็กอยู่ในบทเพลงนี้
คือชาวโลกออนไลน์นี่ไม่ปล่อยผ่านจริงนะคะ
เขาบอกว่าเขาไปแยกเสียงในคลิปนี้
แล้วบอกได้ยินเสียงเหมือนเป็นผู้ชายพูดสองครั้ง
พูดคำว่าเอาเพื่อนมานี่
พูดว่าเอาเพื่อนมานี่เราเดี๋ยวเราลองไป
นี่เป็นนี่เป็นเสียงที่ทางโลกออนไลน์เนี่ย
เขาไปแยกไปแยกคลิปเสียงนี้ออกมา
แล้วก็จับใจความได้ประมาณนี้
บอกว่าเอาเพื่อนมานี่นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตร

เรื่องนี้เดี๋ยวขอไปตรวจสอบก่อน นะ อืม

ช่วยคลายข้อข้องใจให้กับทางโลกออนไลน์ด้วยกันแล้วกันนะคะ

แล้วก็จะมีเงาตรงนี้คุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ
เป็นเงาที่ ก็ยังเป็นปริศนาว่าเป็นเงาของใคร
เสียงนี้เงานี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องการคำตอบค่ะ